เมื่อวานน้ำตาคลอบอกว่ารักสาวคนนั้นเขาให้แล้ว

ตรงที่เข้าให้ปากคำกับตำรวจสนดอนเมือง
ในฐานะพยานกรณีสาว
ร้องว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ

เรายืนยันในความบริสุทธิ์ใจนะ

อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
วันนี้ฮะตอนสิบโมงเช้า
เนรนแอร์เดินทางมาที่สอนอดอนเมือง
ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนที่จะเข้าให้ปากคำในฐานะพยานนะ
บอกว่าผมไม่หนักใจเราไม่หนักใจฮะ
เพราะได้นำหลักฐานแชทพูดคุย
แล้วก็สลิปการโอนเงินมาให้ตำรวจ
แล้วเขาบอกว่าเราขอปฏิเสธนะ
เราไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับเราไม่ได้ไปข่มขืนล่วงละเมิดอะไรเขามันเป็น
ที่จะไกลเกลี่ยนะฮะแต่ขณะนี้ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอื่นใดได้มากกว่านี้นะฮะ อาจารย์มีความกังวลอะไรใจไหม ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีครับไม่มีหมาย
เรียกไม่มีอะไรทั้งสิ้นผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างเดียวครับนะฮะเห็นไม่ตกเป็นข่าวครับ เตรียมเอกสารมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เรื่องนี่เลยครับ ครับผมก็เรื่องเรื่องคดีความนี่ฮะถ้ามีอะไรก็มีมีเรามีหลักฐานหมดครับโอเค เรื่องว่าวันนี้ได้เตรียมอะไรมา เอกสารเกี่ยวกับอะไร เป็นคลิปหรือว่าเป็นเอกสารการเงินหรือว่าเป็นแชท ทุกอย่างฮะไม่พูดดีกว่าครับไม่ให้ไม่ให้ อาจารย์ยืนยันยังความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ ยังไม่ได้เป็นถูกกล่าวหา ครับผมครับผม ครับผมครับผม แล้วก็โดยเฉพาะพวกสลิป
ของสนดอนเมืองบอกว่าเนรนแอร์ประสานมาแสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ข้อมูลเพิ่มเติมนำหลักฐานมาชี้แจง
ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบว่าแชทเป็นของจริงหรือของปลอม
ที่บอกว่าแชทคุยกับสาวสาวยอมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนผู้เสียหายคือสาววัย ยี่สิบหก ปี
ได้เชิญมาพบพนักงานสอบสวนสองครั้งแล้ว
คือเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคม
แล้วก็ครั้งต่อไปก็ได้ติดต่อไปแล้ว
แต่ทางฝั่งผู้เสียหายยังไม่สะดวกมาให้ปากคำครับ

โดยเฉพาะเรื่องความเสียหายการกล่าวหา

ซึ่งคดีนี้ตำรวจมองว่าสามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้
ถ้าผู้เสียหายมีความประสงค์จะดำเนินคดี
แต่ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอก็จะสั่งไม่ฟ้อง

ส่วนผลทางการแพทย์ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ไม่ว่าจะเป็นผลตรวจร่างกายจะถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
แล้วก็ผลตรวจทางจิตด้วยนะครับ
ในฐานที่ฝ่ายหญิงกันโชคทรัพย์ก็ทำได้นะ
แต่ก็ต้องแยกมาเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานว่าฝั่งของสาวผู้เสียหาย
จะเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจที่สนดอนเมือง

ฝั่งผู้หญิงเขาจะว่ายังไงกันต่อ
เพราะทางด้านเนรนแอร์ก็ยืนยันเลยว่า
เป็นลักษณะการสมยอมจริงอยู่กันแบบผัวเมียซะด้วยซ้ำ ครับ
เมื่อวานเนรนแอร์ไปออกรายการนะเนรนแอร์บอกแบบนี้

ถูกถามว่าสาวคนนี้แล้วเห็นว่าไปมีอะไรกับคนขับรถเนรนแอร์มาจริงไหม
เนรนแอร์บอกจริงผมไล่คนขับรถไปแล้วผมช้ำใจเลย
เอออ้าวกลายเป็นความรัก แต่เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมาฟังความทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวรอผู้หญิงมาชี้แจงอีกด้วยนะคะ ครับ